คุณผู้ชมคะยังมีอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่เราต้องตามกันต่อนะคะ
สำหรับเจนี่รัชนกหรือว่าเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ออกมาโพสต์ประกาศปิดค่ายเพลงเป็นระยะเวลาหกเดือนค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเธอได้โพสต์สาเหตุการตัดสินใจในครั้งนี้นะคะว่า
ตัวเธอเองเนี่ยอยากจะแก้ไขปรับปรุง
และต้องการพัฒนาระบบทุกอย่างของค่ายให้ดีขึ้น
พร้อมกับยอมรับด้วยนะว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยนะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นความผิดพลาดของเธอแต่เพียงผู้เดียว
ซึ่งจุดมุ่งหมายเดิมของเธอเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเธอแค่อยากจะเปิดโอกาส
ให้กับน้องที่มีความไฝฝันอยากจะเป็นนักร้องแบบเธอก็เท่านั้นเอง
โดยที่เธอไม่ได้คำนึงถึงสิ่งที่ต้องรับผิดชอบในการบริหารค่ายเพลงนะคะ
และตอนนี้เธอทราบดีแล้วว่าการทำค่ายเพลงเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิดนะ
ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับศิลปินในค่าย
ตัวเธอเองยินดียกเลิกสัญญาให้กับน้องทุกคน
พร้อมให้อิสระในการทำงาน
ยินดีให้นำชื่อเสียงประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาไปต่อยอดในการทำงานต่อไป
ส่วนตัวเธอและน้องสาวลิลลี่หนูพราว
ก็ยังคงทำงานด้วยกันต่อและยังรับงานคอนเสิร์ตตามเดิม
เพื่อให้วงดนตรีและแดนเซอร์มีเงินไปดูแลครอบครัวนะคะ
พร้อมกับทิ้งท้ายด้วยนะพี่แจ๊คเขาบอกว่า
ขอโทษแฟนคลับที่เธอตัดสินใจแบบนี้
เพราะเธอรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินกับเรื่องราวตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา
คือหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีดราม่าหลากหลายเรื่องราวมากเลยนะ
จะขอใช้เวลาระหว่างพักทำค่ายเพลงเพื่อเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด
เพื่อปีหน้าจะได้กลับมาสู้ใหม่อีกครั้ง

เจอกันปีหน้าค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ

เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าปีหน้าการคัมแบ็คของเธอเนี่ย
จะมีผลงานปังอะไรให้เราได้ติดตามหรือเปล่า ไม่ต้องรอ